คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาแชร์ในโลกโซเชียลคลิปหนึ่ง
เราดูแล้วเราก็นึกว่าเป็นเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันทั่วไป
เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเขาเดินเข้าไปถามอีกคนนึง
คุยอะไรกันสักอย่างที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่
ถามไปถามมาเท่านั้นแหละเปิดฉากโชค

เข้าที่นี่เลยตรงกลางหน้าเลยนะฮะ
แล้วก็วัยรุ่นอีกคนนึงก็มาช่วยรุม
ใช้ทั้งเท้าทั้งหมัดทั้งศอกอะไรกัน

ซึ่งแฟนสาวของคนที่บาดเจ็บเนี่ย
อยู่ไกล ยืนอยู่ไกลๆมองอยู่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ
สรุปแล้วเป็นกรณีวัยรุ่นไปรุมกระทืบตำรวจ

เอาไปดูภาพที่เคยแชร์ในโลกโซเชียลกันหน่อยไหมฮะ

ส่วนผู้หญิงที่เห็นนี่คือแฟนของคนขี่รถจักรยานยนต์นะ
แฟน ก็ไม่รู้ จะทำยังไง ดีนะครับ ก็ไม่รู้จะทำ ยังไง อะ

ใช่เรื่องนี้คือถูกเปิดเผยจากเพจดังนะฮะแชร์
เห็นชายวัยรุ่นสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น

ของผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์

นึกว่าเป็นเรื่องทะเลาะวิวาสของวัยรุ่นทั่วไป
แต่จริงแล้วผู้ชายคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
คือตำรวจนะครับ
ตำรวจตรีนัทธวุฒิขรัวทองเขียว
ผู้บังคับหมู่ปราบปรามสพเมืองพัทยานะครับ
และปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาคุย

พี่ใช่ไหมที่เคยจับเพื่อนผม
อ้างเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้

ผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้ตอบอะไร

ปรากฏว่านี่แหละฮะก็ถูกรุมแบบนี้นะครับ
คดีนี้พันธ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร

เปิดเผยความคืบหน้าในคดีบอกว่า
ได้นำตัวนายจักรพันธ์หรือว่าเก่งมโนธิรกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ส่งฟ้องศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา สอง เดือน ยี่สิบ วันแล้ว
ในฐานความผิดฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งผู้ต้องหารับสาภาพว่าในวันเกิดเหตุ
อยู่ในอาการเมาสุราจนขาดสติ
แล้วมาเจอกับสิบตำรวจตรีนัทธวุฒิพร้อมแฟนสาว
ที่สิบตำรวจตรีนัทธวุฒิก็ไปเที่ยวที่สารบันเทิงแห่งนี้เหมือนกัน

ก็ปรากฏว่ามีคำถามจากกลุ่มผู้ที่มาทำร้าย
บอกว่าพี่ใช่ไหมที่จับเพื่อนผมแล้วก็เดินออกไป
พอเดินออกไปทางสิบตำรวจตรีนัทธวุฒิก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ
จนกระทั่งเมื่อออกมาจากสถานบันเทิง

ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเข้ารุมทำร้ายร่างกายทันทีนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาที่ถูกจับได้

ผู้ต้องหาไม่เคยต้องโทษคดียาเสพติดมาก่อน
แต่มีหลักฐานว่าเพื่อนในกลุ่ม
เคยถูกจับกลุ่มในคดีดังกล่าว
โดยเคยถูกตรวจปัสสาวะพบปัสสาวะเป็นสีม่วง

โดยสิบตำรวจตรีนัทธวุฒินี่แหละ
เป็นคนที่ตรวจปัสสาวะแล้วก็จับกลุ่ม
ตอนนี้นะครับผู้ก่อเหตุคนอื่นยังหลบหนีอยู่

แล้วก็อยู่ระหว่างการออกติดตามตัวมาลงโทษตามกฎหมายครับ
จากการที่จับกุมได้คนหนึ่งนะครับ
ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีอยู่สี่คนนะครับ
ซึ่ง ในสองคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ของของการ ในในกลุ่มของการ ติดยาเสพติด
อีกคนที่ยังจับไม่ได้ตอนนี้หลบหนีอยู่
อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยครับตอนนี้กำลังติดตามอยู่
กำลังติดตามอยู่ซึ่งก็หลบหนีอยู่นะครับแต่ว่าเรารู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ
รู้แล้วว่าเป็นใครนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้พอหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจตรีนัทธวุฒิเขาก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาก็เห็นหน้าใช่ไหมเขาจำได้
เขาบอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มเดียวกัน
ที่เคยถูกตนเองจับกลุ่มขณะที่ตั้งด่านตรวจ
ภายในซอยหม่อมหลวงชื่นใจเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมานี้เอง
โดยการไปตรวจก็พบเศษผงลักษณะคล้าย
ยาเคติดอยู่ที่ธนบัตรจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมด
ไปตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะแต่ไม่พบ
ไม่พบสารเสพติดแต่ว่ามีผงเผิงอะไรเนี่ยนะฮะ
ตำรวจเขาก็ทำประวัติก่อนจะปล่อยตัวกลับไปนะครับ
สาเหตุสิบตำรวจตรีนัทธวุฒิบอกว่า
คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุน่าจะโกรธเคือง
เจ็บแค้นเคืองโกรธนะ จึงได้มาดักรอก่อนที่จะเข้ามา
รุมทำร้ายตนเองนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่า
เป็นวัยรุ่นกลุ่มห้วยใหญ่นะครับอยู่ระหว่างการหลบหนี
แต่ตำรวจรู้ตัวไว้หมดแล้วแล้วก็รอที่จะติดตามตัว